ในช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยเป็น เก้าสิบ นาทีสำคัญนะครับ
สำหรับการดีเบตของคู่ชิงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ระหว่างฮิลลารีคลินตันกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
หลังจากผ่านพ้นการดีเบตในรอบแรก
จากนี้ไปยังเหลืออีกสองรอบก่อนจะนำไปสู่การเลือกตั้ง แปด พฤศจิกายน
รวมทั้งปฏิกิริยาท่าทีต่างๆที่เกิดขึ้นของคู่ชิงคู่นี้
ซึ่งเบื้องต้นหลายคนเทคะแนนและเทใจให้กับฮิลลารีคลินตัน
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
การโต้วาทีอภิปรายวิสัยทัศน์ระหว่างนางฮิลลารี คลินตัน
ตัวแทนจากพักเดโมแครตในการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
กับนายโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากพรรคริพับลิกัน
ใช้เวลาทั้งหมดด้วยกัน เก้าสิบ นาที
แบ่งออกเป็น หก ช่วง ช่วงละ สิบห้า นาที
โดยคำถามจะเน้นไปที่๓หัวข้อ
คือการสร้างความรุ่งเรืองทิศทางและความมั่นคงของอเมริกา
สำหรับคำถามแรกผู้ดำเนินรายการถามผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐทั้งสองคน
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องการสร้างงานให้กับชาวอเมริกัน
เพราะแม้ว่าอัตราการจ้างงานของสหรัฐจะเติบโตต่อเนื่องติดต่อกันถึง หก ปี
และจากการสำรวจสัมมโนประชากรครั้งใหม่พบว่า
รายได้ของประชาชนเพิ่มขึ้น หลังผ่านพ้นช่วงที่เศรษฐกิจซบเซาก่อนหน้านี้
แต่ชาวอเมริกันราวครึ่งหนึ่งก็ยังประสบกับปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังในแต่ละเดือน
สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจและความเหลื่อมล้ำที่ยังคงหลงเหลืออยู่
หลังจากนั้นจึงเข้าสู่ช่วงการอภิปรายในหัวข้อทิศทางของอเมริกา
ประเด็นแรกที่ถูกหยิบยกมาพูดถึง
คือปัญหาการเหยียดเชื้อชาติและสีผิวที่ยังคงเป็นประเด็นสำคัญในสังคม
โดยมีสาเหตุมาจากช่องว่างของความแตกต่าง
รวมถึงความขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและชุมชนแอฟริกันอเมริกัน

ถือเป็นความท้าทายสำคัญที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
จะต้องแก้ไขให้ได้โดยเร็ว
ดีเบตในหัวข้อสุดท้ายเป็นประเด็นเรื่องความมั่นคงของประเทศ
ซึ่งความท้าทายสำคัญคือภัยสงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ซึ่งมาในรูปแบบการโจมตีจากบรรดาแฮคเกอร์ในโลกไซเบอร์
ส่งผลทำให้ผู้ใช้งานอินเตอร์เน็ตเกิดความวิตกกังวล
เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล
นอกจากนี้ยังมีการตั้งคำถามถึงสองผู้สมัคร
เกี่ยวกับการป้องกันการก่อเหตุโจมตีบนแผ่นดินอเมริกา
โดยฝีมือของพลเรือนอเมริกัน
หลังจากที่เกิดเหตุโจมตีด้วยกันหลายต่อหลายครั้ง
ระเบิดในมหานครนิวยอร์กและรัฐนิวเจอร์ซี่
หรือแม้แต่เหตุกราดยิงที่เมืองซานเบอร์นาดิโนเมื่อปีที่แล้ว
สะท้อนให้เห็นถึงภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในหลายด้าน
ที่อเมริกากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน